เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมคงยังจำได้
ซ้อปลานะซ้อปลาเป็นแม่ค้าออนไลน์อยู่ที่สงขลา
ซ้อปลาบอกว่าโอ้โหตำรวจเนี่ย
อยู่ดีบุกเข้ามาตรวจค้นที่บ้าน
เข้ามาเนี่ยแล้วก็นี่ฮะ
เห็นไหมในกล้องวงจรปิดตอนเช้าเลยตื่นมานะครับ
เสียงก็บันทึกไว้หมด นี่นะฮะ
แล้วเธอก็บอกว่าช่วงระหว่างการตรวจค้นเนี่ย
เจ้าหน้าที่ไปเจอเซฟตู้เซฟ
แล้วได้เงินสดไปสิบล้าน ได้ทองคำไปอีกน้ำหนักเนี่ยหกสิบบาท
บอกว่าเธอเนี่ยขายของผิดกฎหมาย
ทั้งทั้งที่เธอขายของออนไลน์ นะฮะ
หลังจากนั้นคุมตัวเธอนะแฟนของเธอแล้วก็น้องสาว
ไปสอบแล้วก็เรียกเงินนะครับ ต่อรองกันไปต่อรองกันมา
ให้เงินไปห้าล้านบาทนะฮะ ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอก็ต้องเอาชีวิตรอด
ค่ะ เพิ่งเห็นข่าวอดีตภูมิกับโจ้นะครับ
ก็เลยยอมให้เงินไปนะครับแล้วก็ออกมาร้องขอความเป็นธรรม
บอกเธอเป็นแม่ค้าออนไลน์ธรรมดา ทองคำที่มีเงินสดที่อยู่ที่บ้าน
ก็เอาไว้ทำธุรกิจทั้งนั้นแล้วมาทำแบบนี้ได้อย่างไรนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยเธอต้องเสียเงินสดไปห้าล้านบาท
แล้วก็คืนทรัพย์สินส่วนอื่น นี่นะฮะ
ตอนนี้ทางตำรวจได้ตั้งกรรมการสอบแล้วนะครับ
ล่าสุดพลตำรวจโทรณสินผู้สาระผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
ดูแลพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับมีคำสั่งถึงผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดสงขลาให้ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
ให้รายงานผลให้ทราบภายในวันที่เจ็ดตุลาคมนะครับ
ซ้อปลาคือนางสาวกมลวันปิ่นทองพันธ์อายุยี่สิบห้าปีแม่ค้า
ออนไลน์ที่ออกมาร้องเรียนเป็นเจ้าของเพจซ้อปลามาดามลูกเหนียง
ขณะเดียวกันนะครับหลังมีการตั้งกรรมการสอบ
ล่าสุดนะครับ ตอนนี้นะฮะตำรวจภูธรสงขลาบอกว่าได้สอบพฤติกรรม
ตำรวจเนี่ยมีทั้งหมดหกนายไปตรวจค้นบ้านของซ้อปลานะครับ
แล้วก็ได้ทำเอกสารชี้แจงเบื้องต้นมาว่าเข้าไปตรวจค้นตามหมายสารจังหวัดสงขลา
หลังจากสืบทราบว่าบ้านหลังนี้มีการทำผิดกฎหมาย
ลักษณะพฤติกรรมคือเหมือนกับแชร์ลูกโซ่ รวมทั้งสงสัยว่ามีการฟอกเงินหรือไม่
การตรวจคนบ้านยึดของกลางต่างก็เป็นไปตามขั้นตอน
แล้วก็ส่งเงินและของคืนทั้งหมดแล้ว ไม่ได้เอาอะไรไปเลย ค่ะ
มีเอกสารในการเซ็นรับมอบเรียบร้อย แต่ว่าทางซ้อปลาเนี่ย
วันนี้ออกมาย้ำนะครับบอกว่าเงินทั้งหมดที่เธอมีอยู่
มาจากการประกอบธุรกิจถูกกฎหมายมาจากการทำงานหนักนะ
ออกเรือประมงกับแฟนมาต่อยอดอีกหลายธุรกิจขายครีมบำรุงผิว
มีแบรนด์ของตัวเองมีไลฟ์ขายส่งขายปลีก
ทองก็มีไว้ทำธุรกิจออมทองให้กับลูกค้า แบบให้ใส่ก่อนผ่อนที่หลัง
มีเส้นทางการเงินชัดเจนตรวจสอบได้เธอยืนยัน
แล้วก็วันเกิดเหตุคือสิบกันยายนเธอไม่ได้เซ็นเอกสารอะไรเลย
ค่ะ แล้วเสียเงินไปห้าล้านบาทให้ไปห้าล้านบาทเพราะกลัว
ไม่ปลอดภัยไม่อยากมีปัญหาตอนนั้นจำเป็นต้องให้ไปก่อน

เงินเงิน อืม ไม่หมุนหมุน
นั่นคืออะไรไง
ว่า ป้าไม่ได้ว่าอยู่ที่บ้านตลอดเลย

พอวันที่สิบอันเนี่ยได้ลง ไม่ อืม

ซึ่งปามีอยู่ที่บ้านก็ไม่ใช่โทษปาเพื่อนท่องลูกภาพกันวันนั้น เธอบอกเงินที่เห็นเยอะๆเป็นเงินหมุน
ทองคำที่มีอยู่ก็เป็นลักษณะธุรกิจออมทอง
ไม่ได้ทำแชร์ลูกโซ่ไม่ได้ทำแชร์ออนไลน์นะครับ
เรื่องนี้นะฮะทางภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลาพลตำรวจตรีอาชาญจันทร์สุรินะครับ
บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้สั่งย้ายตำรวจทั้งหกนาย

ก็ตั้งกรรมการสอบแล้วล่ะนะก็ให้มาให้ปากคำแล้ว
เดี๋ยวจะเชิญซ้อปลามาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วย
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ที่ผู้เสียหายไปร้องเอาไว้กับทางภูทรภาคเก้า
ตอนนี้ก็มีการลงเลขคดีเรียบร้อยแล้ว
ยืนยันว่าจะตรวจสอบให้อยู่อืม

คุณศิราเจนจาคะประธานคณะกรรมธิการการยุติธรรม
ของสภาผู้แทนจะไปตรวจสอบเรื่องนี้ที่สงขลาด้วย ค่ะ